ดูความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองกันหน่อยนะครับ
ว่าจะเป็น ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสอง เนี่ย

เพราะว่าไปคาบเกี่ยวกับช่วงเวลาที่จะมีพระพิธีสำคัญในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ
วันนี้รัฐบาลเองนะครับโดยอาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ก็ไปชี้แจงอธิบายหมายกำหนดการพระราชพิธีต่างให้กับทางกรกตฟัง
กรกตจะได้ไปกำหนดถูกว่าควรจะจัดวันเลือกตั้งสอสอวันไหนอย่างไร
แต่รัฐบาลก็บอกว่าโอ้โหไม่ได้โยนเผือกร้อนไปที่กรกตนะ
ว่ากรกตจะต้องเป็นคนกำหนดแต่ว่าก็เป็นหน้าที่ของกรกตอยู่แล้ว
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรอดูการประชุมของกรกตอีกที
ที่ สำคัญ ใช่ที่สำคัญคือตอนนี้พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งยังไม่ออกนะ ฮะยัง ไม่ได้ออกมาเลยนะครับ ว่าจะสรุปว่าไง ใช่ ค่ะ
วันนี้นายวิศนุเครืองามรองนายรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ได้เปิดเผยหลังไปประชุมร่วมกับกกตเพื่อหารือเรื่องการกำหนดวันเลือกตั้งสส
โดยบอกว่ารัฐบาลได้มาอธิบายกำหนดงานพระราชพิธีให้กับกกตรับทราบ
ว่าแม้จะมีพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ ในช่วงวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม
แต่ก่อนระยะเวลาดังกล่าวยังมีพิธีตามประเพณีที่จะต้องดำเนินการอีกสิบห้าวัน
และต้องมีการดำเนินการหลังวันพระราชพิธีต่อเนื่องไปอีกถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม
ดังนั้นกรกตต้องกำหนดวันเลือกตั้งสสและกระบวนการขั้นตอนทางการเมืองต่างๆ
ที่จะต้องคำนึงไม่ให้ทับซ้อนกับงานพระราชพิธี
ส่วนจะเป็นวันใดนั้นเป็นอำนาจของกกตในการกำหนดนะฮะรัฐบาลไม่มีอำนาจ
อาจารย์วิษณุยังระบุว่ารัฐบาลมีเหตุผลที่ยังไม่สามารถประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสสได้
และการที่ยังไม่ประกาศจะทำให้กรกตมีเวลาคิดให้รอบคอบถึงข้อดีข้อเสียในการกำหนดวันเลือกตั้ง
แต่ยืนยันว่า ยังไงวันเลือกตั้งก็ต้องมีขึ้นก่อนงานพระราชพิธีอย่างแน่นอน
ก็อาจจะจำเป็นต้องทราบว่า ลำพังวันเลือกตั้งเนี่ยจะมีเมื่อไหร่นั้นไม่ได้ มีผลกระทบอะไรกับเรื่องการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
แล้วก็ถึงอย่างไรเสียวันเลือกตั้งก็จะต้องมีขึ้นก่อนพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแน่
เพราะว่ามันอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน นับจากวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม จนกระทั่งถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม
เพราะฉะนั้นที่มีเสียงจะด้วยความปรารถนาดีหรืออะไรก็ตามว่าโอ้ยถ้ามันจะยุ่งยากโกลาหลทับซ้อนกันเนี่ย
ไหนก็ไหนเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปเลย ผลพระราชพิธี เห็นจะทำไม่ได้
เพราะว่าผมได้เคยพูดหลายครั้งแล้วว่า วันอาทิตย์สุดท้ายที่อยู่ใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันคือวันที่ ห้า พฤษภาคม
แล้วคุณจะไปเลือกตั้งในวันที่ห้าพฤษภาก็ไม่ได้เขายังมีพิธีบรมราชาภิเษกกันอยู่
คันจะเลื่อนไปอาทิตย์ถัดไปก็เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนี้ เขียนในรัฐธรรมนูญม สี่สิบสี่ ก็ไปแก้ไม่ได้
คืออาจารย์วิศนุเนี่ยบอกว่าเมื่อกฎหมายสอสอมีผลบังคับใช้แล้วเนี่ย
ต้องจัดการเลือกตั้งภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ยังไงก็ต้องภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันคือก่อน เก้า พฤษภาคม ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกว่ากกตยังยืนยันนะครับว่าจะจัดเลือกตั้งได้ วันที่เร็วที่สุดคือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหก
แต่เมื่อรับคำชี้แจงจากรัฐบาลแล้ว ก็คาดว่าคงต้องไปหารือกันต่อไป
โดยรัฐบาลไม่ได้ให้คำแนะนำว่าวันไหนจะเหมาะสม แต่ยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้โยนภาระให้กกตเพราะต้องการเลี่ยงข่าวการเลือกตั้งว่ามาจากรัฐบาล
และหากในวันศุกร์ ที่สี่มกราคมก็คือวันพรุ่งนี้ ยังไม่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสสออกมาวันเลือกตั้งก็จะไม่ใช่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์แล้ว
ส่วนหากดูตามเงื่อนเวลาแล้วอาจจะลงล็อก อาจารย์วิษณุบอกว่าอาจจะลงล็อกวันที่สิบหรือสิบเจ็ดมีนาคมก็ได้เนี่ยแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับกกต.
แล้วเมื่อรู้แล้วเขาจะไปคิดอย่างไรก็เป็นเรื่องของเขา
เป็นอำนาจของกกตทั้งเจ็ดท่านจะไปกำหนดพิจารณา
ส่วนเรื่องการหาเสียงเลือกตั้งของภาคการเมือง
จะไปส่งผลต่อบรรยากาศการเฉลิมฉลอง
นายวิศนุระบอกว่าเป็นเรื่องที่ประสบกรณิกรต้องคิดเอาเอง
ที่รัฐบาลใหม่และนายรัฐมนตรีใหม่

เนื่องจากมีเงื่อนเวลาที่
จะต้องเสด็จเปิดประชุมรัฐสภาครั้งแรก
ภายใน สิบห้า วันหลังรับรองผลการเลือกตั้ง

ซึ่งยอมรับว่าประเด็นนี้กระทบ

คาดว่าจะมีเรื่องร้องเรียนกันเป็นจำนวนมาก

นอกจากนี้ยังมีระยะเวลาการรายงานตัวสอสอ

และการรายงานตัวสวด้วย

มันมีปัจจัยหลายอย่าง ใช่ค่ะ